บุรีรามยูเต็ดนะครับกับโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้
จะบุกไปเยือนซันตรงหลูนึ่งนะครับ
ความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรติดตามครับ
เกมนี้มีการแข่งขันกันในช่วงเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ

ล่าสุดมีการแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองทีม
โนเมเนเซสครับอดีตกุญซือทีมชาติบราซิลผู้จัดการทีมของซานตง
พร้อมด้วยหยางซูกองหน้าทีมชาติจีนนะครับ
เขาก็บอกว่าเตรียมตัวมาดีมากตลอด๑สัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ประมาทถึงแม้จะเก็บสามแต้ม

แต่คิดว่าอุบัติเหตุสำหรับเกมที่แล้วของบุรีรัมย์นั้น
เป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็เหลือเชื่อมาก
ฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
และเป้าหมายของซานตรงคือชัยชนะครับ
ไปดูที่ความพร้อมของทีมเยือนบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
แต่ทีมก็ยังมีผู้เล่นที่จะสามารถทดแทนได้ซึ่งการมาจีนครั้งนี้
หมายของทีมคือต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามจะพยายามทำให้ดีที่สุดในการเก็บคะแนนในนัดนี้ให้ได้
แข่งขันกันเร็วหน่อยนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ตามเวลาของประเทศไทยก็ไปติดตามกันได้นะครับ